สวัสดีครับวันนี้วันสุดท้ายของเดือนนะครับแล้วก็ในค่ำคืนนี้หนึ่งปรากฏการณ์ที่คนไทยหลายคนต่างเฝ้ารอดูเพราะว่าถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่นานๆครั้งเนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นให้กับเราได้ชมกันเขาบอกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีเลยทีเดียวนะครับเป็นปรากฏการณ์ที่มีชื่อว่าราหูอมจันทร์หรือว่าจันทรุปราคานั่นเองนะครับมาทบทวนกันหน่อยนะครับปรากฏการณ์นี้เนี่ย

เราจะเห็นดวงจันทร์เป็นสีแดงอิฐหรือว่าพระจันทร์สีเลือดเนี่ยนะครับในช่วงประมาณเกือบสองทุ่มนะครับและจะเห็นสีแดงอิฐแบบนี้ยาวนานไปประมาณหนึ่งชั่วโมงกับสิบหกนาทีนั่นก็หมายความว่าช่วงสามทุ่มเศษๆครับ ปรากฏการณ์นี้ก็จะจบลงนี่คือปรากฏการณ์ที่คนไทยหลายคนเฝ้ารอดูอย่างที่บอกนะครับว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีมีอยู่หนึ่งครั้งเพราะว่าในค่ำคืนนี้เราจะเห็นดวงจันทร์นี้มีขนาดใหญ่กว่าปกตินะครับเพราะว่าเคลื่อนที่เข้าใกล้โลกของเรามากกว่าปก
ติจึงเรียกอีกหนึ่งปรากฏการณ์นี้ว่า supermoon นะครับแต่ว่าความใหญ่โตในครั้งนี้ก็จะเล็กกว่าช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับซึ่งเป็นปรากฏการณ์ super full moon นะครับและการที่มีดวงจันทร์ใหญ่ๆแบบนี้สองครั้งในหนึ่งเดือนจึงมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า บลูมูนนั่นเองนะครับแต่ค่ำคืนนี้ หลายจุดหลายพื้นที่กังวลเหลือเกินนะครับเพราะว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆอึมครึมอยู่หลังจากนี้เป็นต้นไปเป็นอย่างไรมาดูนะครับหลัง
ว่าจะมีกลุ่มเมฆที่ก่อตัวบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยเนี่ยนะครับค่อยๆมีการเคลื่อนตัวลงมาปกคลุมในบริเวณเมืองไทยของเรานะครับในช่วงที่เกิดปรากฏการณ์ฟูมูลหรือว่าปรากฏการณ์จันทรุปราคาเนี่ยนะครับพบว่าในช่วงหัวค่ำครับในบริเวณตอนกลางจนถึงตอนล่างครับกลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างหนาตานะครับจุดที่อาจจะเห็นได้ชัดเจนหน่อยก็คือในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนภาคเหนือภาค
สานนะครับแต่แน่นอนนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่อากาศเย็นแผ่มาพอดีนะครับมาเจอกับอากาศร้อนชื้นที่สะสมอยู่ในช่วงเย็นอาจจะทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่ได้ยังไงใครจะออกไปดูก็ตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยละกันมาดูกันหน่อยนะครับว่าแต่ละภาคนั้นมีโอกาสการเกิดฝนมากน้อยแค่ไหนนะครับเริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือครับจากการตรวจสอบครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยนะครับพบว่าในระยะนี้นะครับก็จะมีโอกาสการเกิดฝนฟ้าคะนอง
พื้นที่ครับส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดพิจิตรกำแพงเพชรพิษณุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์ครับต่ำสุดสิบสี่องศานะครับส่วนบนยอดดอยเนี่ยนะครับต่ำสุดอยู่ที่สี่องศาครับอีสานเนี่ยนะครับ อากาศจะเริ่มเย็นลงแล้วนะครับ สามถึงห้า องศาเซลเซียสครับ
ฝนจะตกในบริเวณจังหวัดเลยหนองคายอุดรธานีบึงกาลสกลนครนครพนมนะครับ

ส่วนภาคกลางครับจุดที่ต้องระวังฝนก็คือบริเวณจังหวัดราชบุรีกาญจนบุรีนครสวรรค์ลพบุรีแล้วก็สระบุรีครับ
ภาคตะวันออกเริ่มมีอากาศเย็นอากาศเริ่มเย็นลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียต
จุดที่ต้องระวังฝนก็คือปราจีนบุรีฉะเชิงเซาสะแก้วจันทบุรีแล้วก็ตราดครับ
ส่วนพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจุดที่ต้องระวังฝนก็คือสุราธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลานะครับ
ฝั่งอันดามันครับพังงาภูเก็ตระนองกระบี่ต้องระวังเรื่องของสถานการณ์ฝน
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครมีโอกาสเกิดฝนเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะช่วงเย็นเนี่ยแหละครับ
ถือว่าเป็นหนึ่งปรากฏการณ์ที่จะทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำขึ้นก็คือน้ำจะมีระดับสูงกว่าปกติก็อาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมาง่ายกว่าปกตินะครับ

เตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้นะครับผม